คำแรกมาดูคดีมหากราบกับหวยสามสิบล้านกันหน่อย ยังไม่จบนะคะ
พลิกไปพลิกไปพลิกมาไม่รู้ว่าของใครกันแน่ ตอนนี้บานปลายแล้วก็เริ่มที่จะมีพยานหลายปาก
ฝากฝั่งลุงจรูนเนี่ยเริ่มออกมาพูดบ้างแล้วนะ ถูกต้องครับล่าสุดเลยนะครับ
คุณผู้ชมคงยังจำกันได้นะคะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ท่านนี้แหละ
ที่ก่อนหน้านี้เป็นคนบอกว่า

คดีครูจอมทรัพย์ครูจอมทรัพย์เป็นแกะไม่ใช่แพ้
แล้วก็เป็นคนแรกเลยที่บอกว่าครูจอมทรัพย์เป็นแกะ

คิดว่าครูจอมทรัพย์เป็นแพ้สุดท้ายแล้วสารตัดสิน

แล้วคุณคนนี้แหละคุณอัจฉริยะนี่แหละบอกว่ามีหลักฐานเด็ด
ถูกต้อง แล้วคดีจะพลิกอีกหรือเปล่า
พรุ่งนี้บ่ายสองต้องมาดูกันนะฮะอย่างที่บอกไป
นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมเครือข่าย
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็มีการเดินทางเข้าไปยื่นหนังสือต่อ
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้ย้ายพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นการชั่วคราว

จากการที่เรียกร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลอดีตข้าราชการตำรวจ
ซึ่งเป็นคู่กรณีของครูทางด้านของครูปีชา
ไปคุยกันนอกรอบทำให้เกิดข้อคอรหา
และเจ้าหน้าที่เองก็ทำงานอึดอัดลำบากใจครับ
เชื่อว่าหากมีคำสั่งย้ายผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดกาญจนบุรีชั่วคราวก็อีกประมาณ๑สัปดาห์
คดีนี้จะสามารถคลี่คลายได้
พร้อมกันนี้นายอัจฉริยะบอกว่าทางทีมงานมีหลักฐานสำคัญคุณผู้ชม
นี่เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามเพราะว่าเขาบอกว่า
เขามีคลิปวิดีโอแล้วก็คลิปเสียงของลำดับพยาน
ที่ยืนยันได้ว่านายปีชาหรือว่าครูปีชาไคร่ครวน
ไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่และไม่มีลอตเตอรี่ตั้งแต่แรก
นี่ทิ้งบอมลูกใหญ่มากจะพลิกแน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้นะฮะ

งหน้าที่กันทำเหมือนคดีครูจอมทรัพย์
เพื่อต้องการส่วนแบ่งคือเงิน๒๕ล้านบาท

คือก่อนหน้านี้ลุงจรูนได้มาสามสิบล้าน
เอาไปแล้ว ห้า ล้าน แล้วก็ ยี่สิบห้า ล้านอยู่ในบัญชีตอนนี้

จำนวนนี้คือครูปีชาและมีเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมด้วยอีกสองคน
พร้อมกับให้ครูปีชาเขาบอกว่าคิดทบทวนซะใหม่
กลับตัวกลับใจอย่าถล่ำลึกเพราะความจริงต้องปรากฏ
ไปฟังเสียงของนายอัจฉริยะกันหน่อยครับ

มันมีทั้งคลิปวิดีโอทั้งคลิปภาพคลิปเสียงมีหมดแล้วครับแล้วก็
ไทม์ไลน์ของตัวประจักษ์พยานนะครับเส้นทางการเดินทางมาเจอกัน
ระหว่างครูปีชากับพยานประจักษ์พยานปากนี้
ที่ว่ามาพบเห็นการแบ่งการส่งมอบลอตเตอรี่กัน
แล้วก็พยานปากนี้บอกว่าขอแบ่งลอตเตอรี่ได้ไหมสองใบเนี่ย
เส้นทางการเดินทางหรือไทม์ไลน์อะไรต่างเนี่ย
มันไม่น่าสามารถมันไม่น่าเป็นไปได้
แล้วก็ตัวลอตเตอรี่ที่ครูปีชากล่าวอ้างอะไรทั้งหมด
ว่าที่มาของลอตเตอรี่อะไรต่างเนี่ย มันก็ไม่เป็นความจริง
ทำความจริงให้ปรากฏว่า คุณครูปีชาไม่ใช่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่
ทำตกหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรอดูนะคะคุณผู้ชมคุณทัศนัยว่า

ตอนแรกพลิกไปทางครูปีชาแล้วนะตอนนี้จะพลิกกลับมาที่ทางด้านของหมวดจรูนหรือเปล่า
แล้วที่สำคัญนะคุณอัจฉริยะบอกว่าอยากให้สั่งย้าย
ผู้การจังหวัดกาญจนบุรีไปก่อนเพื่อที่จะทำให้คดีเนี่ยโปร่งใสมากขึ้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้การจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเรียกหมวดจรูนเนี่ยไปพบเป็นการส่วนตัวยังคงจำกันได้นะคะ
คาบแคงใจว่าทำไมต้องเรียกเข้าไปใช่ไหม
นั่นสิและที่สำคัญเนี่ย ผู้การจังหวัดกาญจนบุรีเป็นคนสั่งให้อายัดเงินในบัญชี ยี่สิบห้า ล้านบาท
ซึ่งจริงแล้วตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยผู้การจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยไม่มีสิทธิ์ตรงนี้นะ

เรื่องนี้ก็มีคำชี้แจงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันแบบนี้บอกว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ
เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาคือปีที่แล้ว สองพันห้า
ได้ตั้งชุดพนักงานสืบสวนรวบรวมทั้งพยานบุคคล
พยานแวดล้อมพยานทางนิติวิทยาศาสตร์

และร่วมกับชุดสืบสวนจากกองบังคับการปราบปรามในการสืบสวนว่า
คดีนี้มีการทำเป็นกระบวนการหรือไม่อย่างไร
เพื่อให้สามารถตอบคำถามของสังคมได้
จากว่าคดีนี้แหมคนทั้งประเทศให้ความสนใจนะ
ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยก็ว่าได้นะคะ
ส่วนกระแสข่าวว่าตำรวจไม่ให้ความเป็นธรรมนั้น

พนักงานสอบสวนได้ให้ความเป็นธรรม
และถูกต้องมาตั้งแต่ต้น
แต่คดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
ตำรวจเองได้รวบรวมทั้งพยานหลักฐานอย่างเต็มที่

แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วย

ใครจะแอบอ้างอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ
ล่าสุดครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

สั่งให้กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดนะครับ
ให้โอนสำนวนคดีการสอบสวนคดีนะ

เพื่อให้เกิดความโปร่งสายและก็สามารถตอบคำถามสังคมได้ครับ
เพื่อให้ประชาชนมั่นใจในการทำงานของตำรวจเพื่อความยุติธรรมในสังคม
จากนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามต่อไปยัง

บอกว่าทราบเรื่องที่ตำรวจให้โอนคดีให้กับกองปราบปรามแล้วเป็นผู้รับผิดชอบ
ซึ่งตนเองอยากให้มีการตั้งคณะกรรมการ
สืบสวนสอบสวนเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้
ซึ่งเรื่องทั้งหมดทั้งมวลที่เราเล่ามาคุณผู้ชมครับ
ติดตามความคืบหน้ากันต่อกับรายการไทยรัฐนิวโชว์ของเรา
ขยายความกันต่อว่าวันนี้จะมีความคืบหน้าต่ออย่างไรกันบ้างนะครับ
รับรองว่าคดีนี้เข้มข้นอย่างแน่นอน
โอ้โหมหากราบยิ่งกว่าละครนะ